คุณผู้ชมครับอีกไม่นานนี้ครับคุณผู้ชมที่ใช้บริการรถไฟของไทยนั้น

แบบใหม่ครับในการเดินทางไปยังเชียงใหม่
บนราชธานีหนองคายแล้วก็หาดใหญ่
ที่สะดวกสบายทันสมัยเพิ่มมากขึ้นแน่นอน
แต่ว่าก่อนที่การรถไฟแห่งประเทศไทยจะนำเข้ามาให้บริการ
วันนี้เปิดโลกเศรษฐกิจนะครับจะนำรถไฟขบวนนี้วิ่งเข้ามาให้คุณผู้ชมเห็นก่อนว่า
หน้าตาของรถไฟขบวนนี้จะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับรถไฟที่วิ่งเข้ามานี้
เป็นรถไฟที่การรถไฟแห่งประเทศไทยกำลังจะนำเข้ามาให้บริการในเชิง
ณิชย์จะเป็นรถไฟขบวนด่วนพิเศษหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ลักษณะจะเห็นอยู่นะครับว่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบก็ทันสมัยเพิ่มมากขึ้น
สีสันก็สดใสมากขึ้นอย่างที่เห็นจะมีความวาวแบบนี้นะฮะ
แต่ว่ายังคงความเป็นเอกลักษณ์ของการรถไฟโดยเฉพาะแถบสีแดงเลือดหมูแบบนี้ครับ
เป็นสีประจำของการรถไฟแห่งประเทศไทยยังคงเป็นสีนี้อยู่เพื่อให้รู้ว่านี่คือรถไฟของไทยนะครับ
แต่ว่าเรื่องของลักษณะของรถไฟนี้ก็จะมีความใหญ่โตมากขึ้นคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะฮะ
เรื่องของลักษณะเองถ้าเกิดว่าวัดจากความสูงจากล่างขึ้นบนสามเมตรเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร
ถ้าความกว้างล่ะครับจากซ้ายไปขวาก็สองเมตรเก้าสิบเซนติเมตรอันนี้เป็นความกว้างนะครับ
มาดูความยาวของ หนึ่ง ตู้หรือว่า หนึ่ง โบกี้กันบ้างจากท้ายสุดมาหน้าสุดของ หนึ่ง ตู้นั้นก็ประมาณ ยี่สิบห้า เมตร
นี่คือเรื่องของลักษณะที่มีความเปลี่ยนแปลงไปมีความใหญ่โตแล้วก็ทันสมัยเพิ่มมากขึ้น
พาคุณผู้ชมมาดูภายในกันหน่อยคุณผู้ชมครับภายในเองก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ
รถไฟขบวนนี้จะมีทั้งชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองเราขอหยิบยกชั้นสองมาให้ดูภายในกันก่อนคุณผู้ชม
ภายในเนี่ยจะมีการปรับปรุงเรื่องของลักษณะของทางเดินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับทางเดินเนี่ยจะมีความกว้างมากขึ้นจาก หกสิบห้าเซนติเมตรจะเป็น เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรเพราะอะไรเพราะว่าจะให้ผู้ใช้บริการที่เป็นผู้พิการเนี่ยสามารถเข็นวีลแชร์เข้าไปใช้บริการได้แล้วก็รถที่จะเป็นรถขายอาหารต่างๆเนี่ยก็จะเข็นขายของบนรถไฟขบวนนี้ได้อย่า

นั้นจะมีถึง สิบ ตู้หรือ สิบ โบกี้นั่นเองนะครับในจำนวนนี้จะมีอยู่ หนึ่ง ตู้ที่รองรับการให้บริการสำหรับผู้พิการ ส่วนรถไฟปรับอากาศนั่งและนอนชั้น หนึ่ง จะมีอยู่ที่ หนึ่ง ตู้นะครับซึ่งอยู่ท้ายสุดของขบวนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีรถเสบียงด้วย แล้วก็มีการปรับโฉมใหม่ให้มีความสดใสมากยิ่งขึ้นด้วยเบาะสีเขียวนะครับอย่างที่เห็นนะฮะแล้วก็แต่ละจะจำหน่ายเฉพาะอาหาร
นมขบเคี้ยวเท่านั้นนะครับ ความพิเศษของรถไฟโฉมใหม่นี้ยังอยู่ที่รถที่กำลังไฟฟ้าหรือว่า power car ที่จะมี หนึ่ง ตู้หรือ หนึ่ง คันนะครับเอาไว้เก็บเครื่องปั่นไฟ สอง เครื่อง จากเดิมเนี่ยจะถูกติดตั้งเอาไว้ใต้รถ ซึ่งจะมีเสียงดังแล้วก็มีกลิ่นควันด้วย ส่งผลกระทบต่อมลภาวะจากเดิมนะครับหนึ่งขบวนเนี่ยจะมีรถที่เป็นที่มีติดตั้งไฟเนี่ยถึง สิบสาม ตู้ด้วยกันก็จะส่งผลกระทบกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม

รายได้เพิ่มขึ้นให้กับการรถไฟประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท รถไฟก็จะวิ่งไปรอให้บริการคุณผู้ชม และจะเริ่มให้สื่อมวลชนทดลองกันก่อนนะครับในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ก่อนจะวิ่งไปรอให้บริการคุณผู้ชม ในการให้บริการใน สี่ เส้นทางอย่างที่บอกไป อันนี้ก็เป็นความทันสมัยความใหม่ที่การรถไฟกำลังจะนำเข้ามาให้บริการคุณผู้ชมนั่นเองนะครับ